เชิญต่อที่หน้าจอทีวีงานนี้เนี่ยมีอันตะลึงฮะ
ตะลึงคือใช้รถของเจ้าหน้าที่ตำรวจรถหลวงเลย
ใช้ในการลำเลียงขนบรรดายาดไปสู่ขอเจ้าสาว
จากละแมชุมพรไปนู่นฮะสุราธานีครับ

แล้วพิธีใหญ่โตคือพิธีไม่ได้ติดอะไรเลยนะ
พิธีเป็นไปตามขนบธรรมเนียมอันงดงามอยู่แล้ว
แต่เฟซบุ๊กปฏิบัติการหมาเฝ้าบ้านบอกพี่
ตอนพี่จะไปพี่ใช้รถตำรวจไปไม่ใช่เหรอ
ใช้รถตำรวจไปขอมั่นสาวเลิกงามยามมงคลสิบเก้านะฮะ
ที่ผ่านมากองกำกับการตำรวจตะเวนชายแดนที่
ไปขอมั่นสาวโดยใช้รถตู้ที่พ่อทำงานข้างนี่โตเลย
ตำรวจภูทรละแมจังหวัดชุมพรแห่
ขันหมากไปขอสาวที่สุราธานีแล้วเหตุการณ์นี้
ชี้แจงแล้วชี้แจงแล้วนะฮะชี้แจงมีความชัดเจนเรียบร้อยแล้ว
จากท่านภูมิกับสถานีตำรวจภูทรละแมที่
จังหวัดชุมพรพันธุ์ตำรวจเอกนิวัฒน์ชื่นวิ
ของตำรวจในการเป็นสวัสดิการของข้าราชการตำรวจได้
อย่าว่าแต่ตำรวจในท้องที่หรือตำรวจที่โรงพักเลย
พี่น้องประชาชนคนธรรมดา

ต่อให้เป็นพี่น้องประชาชนคนธรรมดา
ท่านก็สามารถมาจองคิว

เพื่อจะใช้รถตำรวจได้

และคนที่อยู่ในงานเนี่ย
ก็คือลูกชายของตำรวจเป็นต่อชดสี่สิบเอ็ดด้วย

ถูกทุกข้อเข้าหลักเกณฑ์ไม่มีการขัดต่อระเบียบแต่ประการใด

มีการรายงานท่านผู้บังคับการตำรวจภูทร
จังหวัดชุมพรเอาไว้เรียบร้อยแล้ว

แต่ทางภูมิกับมีการรายงานเรื่องนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว

เอารถตำรวจลำเลียงญาติไปสู่ขอเจ้าสาว
ไปมั่นนะฮะไปมั่นเจ้าสาวที่สุราธานี

และช่วงนี้รถตำรวจเนี่ยใช้คำว่าโคตรในใจ

เมื่อวันก่อนมีรถตำรวจเหมือนกัน
เอารถตำรวจพาญาติพี่น้อง
แบกกีต้งกีต้ากระเป๋าเสื้อผ้าห่วงยาง

เดี๋ยวเราต้องขอรถตำรวจสักภูทรหนึ่งแล้ว

ค่ะ วันนี้ช่วยตั้งโต๊ะแถลงข่าวหน่อยนะฮะว่าไอ้
แบบนี้มันทำได้จริงไหมอย่าเอาขออภัยนะด้วยความเคารพ
อย่าเอาสีข้างเข้าถู ผมว่าท่านผู้กำกับรีบพูดเกินไป อืม
คือถ้าเป็นสวัสดิการของตำรวจภายในของท่านท่านจบตรงนี้
ผมก็จะเข้าใจเลยแต่ท่านพอพูดมาอ้าวประชาชนก็ใช้งานได้เหมือนกัน
อันนี้กลายเป็นเรื่องใหญ่เดี๋ยวประชาชนจะไปขอใช้งาน
แล้วท่านไม่ให้เขาใช้งานนะ โอ้โห ไม่ได้ติดราชการ
จะกลายเป็นเรื่องใหญ่แล้วนะครับอันนี้คือที่ชะอำ
เอารถตำรวจมาใช้ในการเดินทางพอมีคนถ่ายคลิป
รีบขยับรถไปไว้ที่อื่นถือว่าช่วงนี้รถตำรวจเนี่ย
ผู้บังผู้บังคับการเอาเข้าไปผู้บัญชาการ
ตำรวจภูทรเขาไม่ยอมนะฮะ

พาคนไปเที่ยวที่ชะอำ